ไปดูความคืบหน้าเหตุการณ์ที่มีผู้ชายคนหนึ่งใส่บ็อกเซอร์ตัวเดียว
บุกเข้าไปหวังจะข่มขืนคุณพยาบาล
เวรกลางคืนตอนตีสี่ไปจับหน้าอกลากมา
ถอดเสื้อผ้าเขาโชคดีมีญาติผู้ป่วยไปช่วยเอาไว้ได้

คำให้การเขาดูแบบโอ้โหอะไรจะขนาดนั้น
เคยดูหนังโป๊ว่าเขามีอะไรกับพยาบาล
ก็เลยบุกไปโรงพยาบาลหวังจะข่มขืนพยาบาล

คือเหตุการณ์คลิปวงจรปิดในโรงพยาบาลเกิดขึ้นตอนตีสี่ของวันที่ห้าที่ผ่านมา
บันทึกภาพผู้ชายคนนี้ใส่บ็อกเซอร์ตัวเดียวเอาเสื้อเนี่ย
คลุมใบหน้าแล้วก็ไม่ได้ใส่รองเท้าสูงสักประมาณร้อยแปดสิบเดินเข้าไปครับ
ในโรงพยาบาลสอดส่องดูห้องไหนมีพยาบาลอยู่นะฮะแล้วก็เปิดประตูเข้าไป
ในห้องทำงานของพยาบาลเขากำลัง พักผ่อนกันอยู่นะฮะแล้วก็จับได้ว่าเอ๊ะ
มีจังหวะที่คนร้ายวิ่งหนีไปแล้วมีญาติคนไข้พยายามช่วยตามตะคุบได้
คนร้ายก็หลบหนีออกไปได้เหตุการณ์มันเกิดขึ้นในโรงพยาบาลภูผาม่านที่ขอนแก่น
ว่าเข้าเวรอยู่กับเพื่อนพยาบาลอีกหนึ่งคนแล้วก็มีผู้ช่วยอีกหนึ่งคนรวมเป็นสามคน
ตอนนั้นเนี่ยกำลังงีบหลับพักในห้องพักจู่คนร้ายย่องเข้าไปครับ
ค่อยดึงผ้าห่มออกเธอเองก็เริ่มรู้สึกตัว
แล้วคนร้ายก็จับจับมือเธอไว้แล้วก็เอาอีกมือนึงเนี่ย
จับหน้าอกเธออย่างแรงมากนะเธอก็ตกใจมากกรีดร้องด้วยความตกใจเสียงดังมาก
แล้วคนร้ายพยายามกระชากออกไปจากห้องลากไปที่พื้นทางเดิน
แล้วพยายามจะข่มขืนที่พื้นทางเดินนะฮะแต่ว่าเคราะห์ดีครับ
ในห้องนั้นเนี่ยมันเป็นห้องพักของผู้ป่วย
ก็จะมีญาติผู้ป่วยเขานอนพักอยู่ด้วยแล้วก็ได้ยินเสียงก็เลยเข้าไปช่วย
แล้วคนร้ายก็วิ่งหนีออกไปได้นะฮะล่าสุดครับเมื่อวานเนี่ย
ตำรวจภูผาม่านสามารถจับกลุ่มผู้ก่อเหตุได้อายุเพียงยี่สิบปี
นายคนนี้ครับชื่อว่าสมชาติบุตรจันทร์จับได้ที่บ้านพัก
ซึ่งอยู่ห่างจากโรงพยาบาลประมาณสิบกิโลครับสอบปากคำเขาก็รับสารภาพ
นะฮะก่อเหตุจริงจริงก่อนก่อเหตุเนี่ยไปดื่มเหล้ามาจนเมา
เมาเสร็จปุ๊บมีอารมณ์ทางเพศครับอยากจะมีเพศสัมพันธ์กับพยาบาล
เหมือนในหนังโป๊ที่เคยดู ค่ะ นะก็เลยขี่รถจักรยานยนต์ออกจากบ้านพัก
มาสิบกิโลไปจอดไว้ข้างทางแล้วก็เดินดุ่มเข้าไปยังโรงพยาบาล
หวังว่าจะได้ทำเหมือนในคลิปอย่างที่เคยดู
ไม่ได้มีการเจาะจงว่าคนไหนจะต้องทำคนไหนพยาบาลคนไหน
ไม่ได้ไม่ได้วางแผนล่วงหน้าแต่เจอใครก็ก็คนนั้นแหละนะฮะ
ทีนี้ตรวจสอบประวัติไปมาเมื่อช่วงปีที่แล้วเนี่ยนะเมื่อต้นปีก่อนเนี่ย
เคยก่อเหตุขโมยกางเกงชั้นในตามบ้านพักของพยาบาลมาแล้ว
เหตุการณ์ครั้งนั้นไปก่อเหตุที่โรงพยาบาลคอนศาลจังหวัดชายภูมิ
แล้วก็ถูกตัดสินจำคุกไปสิบเอ็ดเดือนครับ

เบื้องต้นเนี่ยคดีที่ก่อเหตุล่าสุดเนี่ยโดนไปสองข้อหาคือ
บุกลุกสถานที่ราชการแล้วก็ข้อหากระทำอนาจารย์
แล้วก็จะมีการนำตัวไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพในวันนี้ด้วยนะครับ
ทีนี้ทีมข่าวเราก็สอบถามไปยังคุณหมอนะครับ
ในแพทย์สมชายโชธปิยวัฒน์เวลา
เป็นนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดขอนแก่นก็บอกว่า

เจ้าหน้าที่เอ่ยพยาบาลเอ่ยขวัญเสีย
ขวัญเสียมากเพราะว่าโรงพยาบาลแห่งนี้มันเคยเกิดเหตุ
ลักษณะคล้ายกันมาก่อนคือมีคนพยายามจะเข้าไปข่มขืน
แต่เหตุการณ์ครั้งนั้นมันจับคนร้ายไม่ได้
เหตุการณ์ครั้งนี้ถึงแม้จะจับกลุ่มคนร้ายได้
แต่ว่าต้องให้กำลังใจพยาบาลแล้วก็ไปชื่นชมว่า
เธอมีสติดีไหวพลิบดี
แล้วก็ยังเรียกร้องให้โรงพยาบาลนั้นเพิ่มกล้องวงจรปิดในตึกผู้ป่วย
และดูแลความปลอดภัยให้กับทั้งผู้ป่วยทั้งพยาบาลด้วย
เพราะว่าโรงพยาบาลนี้ไม่มีการจ้างรอปภมาดูแลประจำตึก
จึงเป็นช่องโหวให้คนร้ายเข้ามาก่อเหตุ
ส่วนพยาบาลซึ่งเป็นผู้เสียหายตอนนี้
ด้านของผอของโรงพยาบาลให้เธอพักผ่อนไปก่อน

ว่าเป็นคนร้ายคนอื่นกลับเข้ามาก่อเหตุได้
พอจิตใจดีแล้วก็เดี๋ยวกลับมาทำงานกันใหม่